เอาไปดูเคสนี้กันหน่อยชนแล้วหนีนะคะเขาบอกว่ามีผู้หญิงคนนึงขับรถมาเนี่ยขับเร็วสายไปสายมา
มอเตอร์ไซคันแรกล้มไม่ช่วยขับต่อจนมอเตอร์ไซค์เขาขี่ไล่ตามแล้วไปชนกับคนที่ปั่นจักรยานจะข้ามคลอง
แต่เคสนี้เนี่ยไม่ได้แค่เจ็บนะคะชนจนเขาตายก็ยังไม่หยุดแล้วก็ยังขับไปต่ออีก
คนขี่มอเตอร์ไซค์สุดท้ายเนี่ยต้องโทรแจ้งตำรวจแล้วก็ไล่ตามจนทันนะคะ

มาเรียกมาทันแล้วนะมันจะมีช่วงที่แบบขี่ไล่ตามอันนี้ตอนที่ลงมานี่นี่เห็นไหม เนี่ย อ่า เนี่ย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

คันนี้ก็ยังขับไปชนคนปั่นจักรยานที่อยู่เชิงสะพานข้ามคลองชวดใหญ่
ฝั่งมุ่งหน้าแยกผังเมืองจนตายอะ

พอตำรวจไปดูตรงเชิงสะพานข้ามคลองชวดใหญ่

พบศพนายศักดาฉิงกังวานชัยวัยสี่สิบเจ็ดปี
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่นะคะ
ถูกรถชนตายจริง

สุดท้ายเธอก็จอดแล้วก็ยอมลงมาจากรถนะ
ใช่ค่ะเพราะไปไหนไม่ได้แล้วตำรวจก็มาแล้วด้วยนะ

ก็เดินมาร้องไห้กอดกันอยู่บนรถ

กำลังจะกลับที่พักย่านถนนรัชดา
ก็ถามว่าดื่มหรือเปล่า

แล้วเธอก็ไม่รู้ตัวเลยจริงว่าไปเฉียวชนอะไรบ้าง

งั้นเป่าหน่อยได้ไหมดื่มนิดหน่อยของคุณอะ ครับ ร้อยหกสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ กฎหมายกำหนด
คือเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ เขาก็พยายามเตือนกันนะเรื่องเมาแล้วขับนะ
คือจริงแล้วเมื่อก่อนมันจะเป็นคำว่า

แต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นคำว่าดื่มไม่ขับเมาไม่เมาไม่รู้เพราะว่า
ตราการเมาแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนคอแข็งบางคนคออ่อน
แต่ถ้าคุณคิดจะดื่มคุณต้องไม่ขับ
คือมันมีทางเลือกหลายอย่างใช่ไหม
เรียกรถแท็กซี่เรียกแอปพลิเคชันที่เขามีบริการ